ร้านวัตถุมงคลตรงข้ามเนี่ยเป็นวัดเจดี นครศรีธรรมราช ปรากฏว่าไปไปมามามาเจอ ครับ

ประตูเปิดปิดเอง อุปกรณ์ในการตรวจวัดอุณหภูมิขยับเอง
ที่ร้านศรัทธาสาธุ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ตรงประตูทางออกวัดเจดีย์ ณ ตอนนั้นได้มีคณะหลวงพี่คณะหนึ่ง แวะมาชมวัตถุมงคลไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
ขณะที่หลวงพี่กำลังเดินเข้าประตูอีกด้านหนึ่ง ให้ทุกท่านสังเกตประตูด้านหน้า
อยู่ๆประตูด้านหน้าก็ได้เปิดออกไปเอง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
ที่จะมีลมด้านในพัดประตูให้เปิดออกไปได้ เพราะด้านในนั้นมีแค่ลมแอร์เท่านั้น
โดยมีน้องในร้านเดินออกไปปิดประตู แต่ระหว่างที่ปิดประตูนั้น
ความรู้สึกประตูมันหนักเหมือนมีอะไรรั้งไว้
สักพักทางคณะหลวงพี่ก็ได้ลงมาเดินชมวัตถุมงคลภายในร้าน
มีคนตั้งข้อสังเกตว่าหลวงพี่พาอะไรมาด้วยพาอะไรมาด้วยคือหลวงพี่เลี้ยงลูกกงลูกกอกหรือเปล่า
แล้วพอเข้ามาเนี่ยเจอไอ้ไข่อะไอ้ไข่เขาไม่ให้เข้าเหมือนกับมีการต่อสู้กันต่อสู้กันถึงขั้นประตูเปิดอันนั้นเรื่องแรกพอเรื่องที่สองเนี่ยให้โฟกัสไปที่อุปกรณ์ในการตรวจวัดอุณหภูมิเพราะอะไรเพราะอยู่ดีๆเหมือนมีใครมาผลักไอ้เจ้าอุปกรณ์เนี้ยให้ หมุนหันเห็นไหม หันมาด้านหนึ่งฮะ คือตอนแรกมันหันไปอีกด้านหนึ่งนี่ไงนี่ไง ครับเหมือนหันให้มา ส่องที่หน้าของตัวเอง อันนี้คือช็อตสองพระไม่รู้เรื่องเลยเหรอไม่รู้เรื่องเลยทั้งพระฆราวาสคนขงคนขาย โอ้ย
ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยมารู้อีกทีก็คือหลังจากที่เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาดูเห็นไหมฮะ
มันหันด้านหนึ่งแล้วมาหมุนมาอีกด้านหนึ่งอันนั้นยังไม่เด็ด
ยังไม่เด็ดเท่าช็อตสุดท้ายก่อนที่หลวงพี่จะจากไปไป
ไปมาไอ้อุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมินี่แหละอยู่ดีๆใครตบพวก
ล่วงลงไปอย่างนี้เลยเหรอล่วงไปต่อไม่ใช่ต่อหน้าต่อตา
ต่อหน้าต่อตากล้องวงจรปิดหลวงพี่ มีอิทธิฤทธิ์อะไรข้างหลังก็
เขาลบกันอุตลุดแล้วหลวงพี่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอหลวงหลวงพี่ไม่รู้เรื่องเลยฮะ
กำลังดูไอ้ไข่วัดเจดีเหมือนจะเช่าไปพกติดเนื้อติดตัวยังไงอย่างนั้นเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายวัตถุมงคลดังแห่งหนึ่ง
อยู่ตรงข้ามวัดเจดีพอดิบพอดีชาวเน็ตเห็นเหตุการณ์นี้แล้วบอก
โอ้โหนี่น่าจะเป็นอิทธิฤทธิสู้กันแล้วคือเหมือนพระลูกกลุ่มนี้เลี้ยงใครมา
แล้วพอเอาเข้ามาเจ้าของที่เขาไม่ให้เข้าดันประตงดันประตู
ผักไอ้เครื่องอุปกรณ์อุปกรณ์ไปต่างนานาแต่ใครก็มามีการเฉลยเบื้องต้น
ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่เกี่ยวเลยกับเรื่องของความเชื่อแบบนี้
น่าจะเป็นเรื่องของความดันมากกว่าใครเป็นความดัน
ไม่ความดันในห้อง ห้องทุกห้องสถานที่ทุกสถานที่ที่เป็นที่ปิด
มันจะมีความดันอยู่สมมุติถ้าเราอยู่ในห้องนี้แล้วมันมีสองประตู
คนเปิดประตูหนึ่งอีกประตูหนึ่งมันจะสั่นสะท้าน
หรือหน้าต่างมันจะสั่นสะท้าน นั่นคือแรงอัดนั่นคือความดันภายในห้องเท่านั้นเอง แรงอัดอากาศ
แล้วไอ้อุปกรณ์เนี่ยก็นั่นแหละเป็นส่วนหนึ่งของแรงดันนั่นแหละ
ประตูนี้ปิดแต่เขาเปิดประตูอื่นพอเปิดประตูอื่นมันก็สั่นดูใบไม้เห็นไหมล่ะ
เออ เห็นไหม แสดงว่าเปิดแล้วใบไม้มันก็ยังสั่นได้ เออเออนั่นไงฮะ
เข้าใจว่าประตูที่มันมีทางโล่งเนี่ยนอกจากประตูที่เราเห็นนี้มันจะมีประตูอื่นด้วย
ดังนั้นพอเปิดประตูอื่นประตูด้านนี้มันเลยสั่นหรือมันเปิดเอง
หรือพอเปิดประตูอื่นไอ้อุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมิมันเลยสั่นไหว
ก็เลยพัดเอาเจ้าอุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมิเนี่ยหน้าทิ่มลงไปด้วย
นะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่คนที่เขามีความเชื่อเรื่องของวิทยา
เขาก็มองว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับอิทธิฤทธิปฏิหารหรือลูกกงลูกกอก
ทะเลาะกับไอ้ไข่ไม่เกี่ยวข้องแต่ประการใดเลย
อันนี้มองในมุมวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ของแท้